ตอนนี้เนี่ยทุกจังหวัดทั่วประเทศแล้วนะคะ
ต้องใส่แมสออกนอกเคหสถานนะคะ
นี่อัปเดตล่าสุดเมื่อวานตอนสี่โมงครึ่งตอนเย็นเนี่ยนะคะ

เหนือ สิบเจ็ด จังหวัด กลางตะวันออก ยี่สิบห้า จังหวัดและกทมด้วย
อีสาน ยี่สิบ จังหวัด และใต้ สิบสี่ จังหวัด
ให้ใส่หน้ากากอนามัยหมดทุกพื้นที่แล้ว
ถูกต้องค่ะก็ทั่วทั้งประเทศนี่แหละนะคะ
ถ้าเกิดว่าฝ่าฝืนก็จะมีบทลงโทษปรับตั้งแต่ หกพัน บาท
จนถึงสูงสุด สองหมื่น บาท ตามแต่ละพื้นที่
ทีนี้ดูบรรยากาศกันหน่อยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ที่ร้อยเอ็ดเนี่ยนะคะตำรวจสพอำเภอธวัฒน์บุรี
เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองแล้วก็อสมมีการรณรงค์ประชาสัมพันธ์
ตลาดสดเทศบาลทงธานีตลาดสดธวัฒน์บุรี

ตามมาตรการควบคุมโรคติดต่อจังหวัด
นี่ดูสิฝนตกก็ออกไปทำหน้าที่ต่อเนื่องนะคะ

ส่วนที่นี่คุณน่าสนใจมาก

ใช่ค่ะก็ที่ตลาดน้องแคนเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดเนี่ยนะคะ
ตำรวจเนี่ยเขาแจกหน้ากากอนามัยแล้วเขาปล่อยมุกด้วยนะ
มีการอวดอ้างสรรพคุณบอกว่าเนี่ยหน้ากากนี้ผ่านการปลุกเสกมาแล้ว
โอ้โหแล้วสรรพคุณนี่เลิศมั่ง

กันหน่อยไหมคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะวันนี้ยี่สิบเก้าเมษายนแจกไปครับแจกคำความสวยไปเลยนะครับแม้ตอนนี้ผ่านการปลุกเสกเรียบร้อยแล้วนะครับใส่ในมุ้งยุงไม่กัดใส่ในวัดผีไม่หลอกออกจากบ้านเมียบ่ด่าเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้โหชอบจังเลยนะฮะไอ้โซโลแกนหน้ากากของพี่เขานะ

ใส่ในมุ้งยุงไม่กัดใส่ในวัดผีไม่หลอก

ชอบท่อนสุดท้ายเนี่ยออกจากบ้านเมียไม่ด่า
เพราะไม่งั้นถ้าไม่ใส่ออกจากบ้านนะเมียก็ต้องด่า

ใช่แต่นี่เวลาทำแบบนี้มันก็เลยทำให้ดู
การสวมใส่หน้ากากอนามัยเนี่ยคือดูมีลีลา

ไปต่อกันเลยค่ะคุณผู้ชมที่กำแพงเพชรนะคะ
เราไปสำรวจในพื้นที่ตัวเมืองกำแพงเพชรเนี่ย
ชาวกำแพงเพชรเขาก็ใส่หน้ากากอนามัยหน้ากากผ้ากันหมดนะคะ
บางคนในกระเป๋ามีสำรองมาด้วย
เผื่อแบบเปียกฝนเปียกน้ำหายมีมาสำรองนะคะ
ซึ่งบางคนบอกว่าค่าปรับเวลาไม่ใส่หน้ากากเนี่ย
บาทนี่แพงกว่าไม่ใส่หมวกกันน็อกอีกนะ
เพราะว่าหมวกกันน็อกเนี่ยปรับคนขี่อยู่ที่ห้าร้อยใช่ไหม
คนซ้อนพันหนึ่งที่สำคัญค่ะใส่หน้ากากนี่แหละ
จะได้ป้องกันโควิด สิบเก้า ไม่เว้นแม้กระทั่งตัวนี้เดี๋ยวดูหน่อยค่ะ
เจ้าตัวนี้นี่ออกนอกบ้านก็ใส่หน้ากากอนามัยนี่

ใช่เดี๋ยวขอดูคลิปเต็มๆหน่อยนะคะ หากว่าเธอนั้นคือความรัก ก็เป็นรั
ไม่มีคำบรรยาย
นี่เห็นไหมคะเจ้าตูบสัตว์เลี้ยงสี่ขาตัวนี้
นั่งอยู่บนมอเตอร์ไซค์ก็ใส่หน้ากากอนามัยค่ะ
มีแว่นตากันแดดเพิ่มความเก๋ไปอีก

เมื่อวานเรานำเสนอวัวใช่ไหม
ใส่หน้ากากอนามัยวันนี้เป็นเจ้าตูบใส่หน้ากากอนามัยนะคะ
ก็ช่วยกันร่วมมือกันนะครับ